ท่านผู้ชมครับวันนี้ดูการเมืองไทยกันก่อนนะฮะ
ค่ะน่าจะเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน
โอ้โหเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยค่ะชื่นมื้นมากจริง
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ค่ะ เดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีรักษาการ
ค่ะ ก็คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้คุณเศรษฐานะครับไปขอคำแนะนำก่อนจะส่งไม้ต่อกันในการทำงานนะฮะ
ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะคะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเห็นนะ
สำหรับในบ้านเรานะในประเทศไทยยังไม่เคยเห็น ถ้าต่างประเทศเนี่ยเคยเห็นบ้างใช่ไหม
ในบ้านเราส่วนมากเวลาเปลี่ยนรัฐบาลก็แหมมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างนานา
หลายสิ่งหลายอย่าง อย่างก่อนที่บิ๊กตู่จะรับตำแหน่งนายกก็คงไม่ได้ส่งมอบอะไรกับคุณยิ่งลักษณ์
นี่ สถานการณ์คนละแบบนะฮะ สถานการณ์คนละแบบ
นี่นะครับหลังจากที่ รับ พิธีโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้
เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลนี่ฮะตึกไทยคู่ฟ้าฮะคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะฮะซึ่งก็เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
เป็นพักร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยด้วยก็มารอต้อนรับนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้เดี๋ยวจะเล่าตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
ดูตรงนี้ก่อนนะครับบิ๊กตู่ก็ได้เข้า นี่ฮะ มาให้การต้อนรับคุณเศรษฐานะครับ
แล้วก็ได้หารือร่วมกันนะครับเป็นการหารือภายในเป็นการส่วนตัวนะครับ
คุณเศรษฐาก็ตั้งใจมาพบเพื่อขอรับคำแนะนำในการทำงาน
ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป
นี่เป็นช่วงที่ให้สื่อเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพในช่วงเวลาสั้น ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็ได้ถามถึงเรื่องของการเข้าพิธีรับสนองราชการ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกเมื่อวานเห็นคุณเศรษฐามีครอบครัวมาด้วย ค่ะ
คุณเศรษฐาก็บอกมีลูกสาวมาลูกชายเรียนอยู่ต่างประเทศ
คุยกันเกือบชั่วโมงนะคะ อ่า
จากนั้นก็คุยกันต่อนะฮะนี่ฮะ
ตอนที่ไปถึงก็ประมาณสิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
หารือกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็สองคนนะฮะที่หารือร่วมกันนะครับ
จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
หลังจากหารือร่วมกันเสร็จเรียบร้อย
พลเอกประยุทธ์ก็พาคุณเศรษฐาทัวร์ทำเนียบนะฮะ นี่ โอ้โห
ไม่รู้ตั้งใจพามาดูตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะ
พื้นที่แถวแถวตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
นอกจากขึ้นชั้นสองไปดูห้องทำงานไปดูเก้าอี้นายก

ยังพาเดินข้ามตึกนะฮะ
จากตรงนี้จะข้ามไปตึกพักดีบดินนะครับ

หลายคนเห็นภาพนิ่งแชร์กันในโลกออนไลน์แล้วแบบ
โอ้โหชื่นมื้นจริง

แต่แนะนำสถานที่แหละว่าตรงไหนเป็นยังไงใช่ไหมคะ
บางคนไปเอาเพลงนกเขาคู่รักมาใส่นะฮะ
คือตรงนี้ผมว่าบางทีพลเอกประยุทธ์ท่านอาจจะไม่ได้ชี้ให้ดูต้นไม้

อาจจะชี้ให้ดูว่าคุณเศรษฐาเวลาที่เราลงมานะ

ตรงนี้นี่แหละตอนเดินข้ามตึกนี่แหละ
เดี๋ยวดูตอนเดินออกจากตึกออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ

จะเป็นมุมที่นักข่าวรอดักสัมภาษณ์กันอยู่อะค่ะ
เวลาที่ประชุมคอลโลมอหรือว่าวันธรรมดาใช่ไหม
ตอนเดินลงบันไดมานะ ใช่ค่ะแต่ภาพนิ่งก็ดูแบบน่ารักค่ะ เห็นไหม

ก่อนจะเดินข้ามตึกก่อนจะหยุดตรงสวนหย่อมตรงกลางนะฮะ
นี่จังหวัดตรงนี้นักข่าวจะรอรอสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์บ่อย
คุณผู้ชมคอการเมืองก็น่าจะคุ้นนะคะ อ่าบิ๊กตู่จะบอกว่าคุณเศรษฐาตรงนี้นี่แหละ
ก็ถ้าท่านจะตอบท่านก็อาจจะหยุดตอบ ถ้าไม่ตอบก็เดินข้ามตึกไปเลย
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่ทำให้เห็นถึงเรื่องของการส่งมอบงานแล้วก็แนะนำงานกันนะครับ
ระหว่างนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับกับนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้รักษาการอยู่นะครับ
เพื่อรอให้นายกคนใหม่เข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการ
ในระหว่างที่คุณเศรษฐา ได้ เดินทางมาเพื่อจะขึ้นรถไปที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ
นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับก่อนจะเดินทางกลับนะฮะก็มีการ มาส่งกันนะครับ
เอกประยุทธ์ก็มาส่งด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ
ตอนเดินทางกลับนะฮะนักข่าวก็ตะโกนเรียกอยู่นะ
ค่ะ จะให้ท่านไหนหันดีคะ ท่านนายกท่านนายก
ท่านนายกรักษาการหรือว่าท่านนายกคนใหม่
อาจจะตั้งใจเลือกทั้งสองท่าน นี่ อ่าคุณเศรษฐา
ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณคุณยิ่งรักจะเรียกภูมิกับหนุ่ย

หันไป สวัสดีเมื่อสักครู่ก็คงจะบิ๊กตู่ที่อยู่ด้านใน

พันตำรวจเอกวัฒนยูวิทยาพโลไทยนะฮะ
นายตำรวจที่ติดตาม
แล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีของตระกูลชินวัตรมาตลอด
จังหวะตอนที่บิ๊กตู่จะเดินมาพบคุณเศรษฐาเห็นไหมฮะ

ทักทายนิดนึงปึ้งเข้าไปนี่ นี่ค่ะ
เอาละก็ถือว่านี่เป็นช่วงเวลานะครับ
ถ้าเอาช่วงเวลาหารือกันจริงนะครับ
สองท่านนะครับระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ

อีกท่านหนึ่งก็รักษาการเพื่อรอเวลาในขณะนี้เนี่ย
ได้หาลือกันทั้งหมดเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศชื่นมื้นแบบนี้นะคะ
คุณเศรษฐาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
หลังจากที่ได้พบปะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์
คุณผู้ชมค่ะคุณเศรษฐาเนี่ยชมพลเอกประยุทธ์
บอกน่ารักมากเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพมาก
พลเอกประยุทธ์แนะนำนะว่าให้ใจเย็นให้อดทน
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นความตั้งใจของคุณเศรษฐานะ
ที่ตั้งใจอยากจะไปเจอพลเอกประยุทธ์อยากจะไปพูดคุยกัน
คุณเศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษนะคะ
บอกแค่ว่าตัวคุณเศรษฐามาจากภาคเศรษฐกิจ
แต่การบริหารบ้านเมืองมันต้องมีหลายส่วน
ขอให้ใจเย็นและอดทนรวมถึงนโยบายดี
พลเอกประยุทธ์ทำไว้ก็ฝากสารต่อด้วย
พลเอกประยุทธ์พาชมธรรมเนียบรัฐบาลพาดูห้องทำงานนายกรัฐมนตรี
ก็จะเป็นห้องที่วันเด็กแห่งชาติจะคุ้นว่าเด็กจะขอนั่งเก้าอี้นายกใช่ไหมคะ
แต่คุณเศรษฐาบอกว่าแต่ยังนะยังนะผมยังไม่ได้นั่ง
ยังไม่ได้ลองนั่งเก้าอี้นายกนะคะ
นักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการเจอกันครั้งแรก
คุณเศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์น่ารัก
เป็นคนที่น่าเคารพนับถือมีความเป็นผู้ใหญ่
เป็นการพบกันคุยกันธรรมดาเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ก็เป็นการไปเยี่ยมเยี่ยนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับ
แล้วก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับ
ผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้ง
ก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับ
ก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมธรรมเนียบด้วย
ท่านก็บอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจ
ก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับ
ก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็น
ให้มีความอดทนนะครับยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์
ท่านให้ความกรุณาในการเดินพาชม ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
ได้ขึ้นไปชมห้องทำงานด้วยไหมคะ
หมดเลยครับห้องทำงานห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่ง
ท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านท่านก็
บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ท่านนั่งห้องเล็กอีก
ห้องหนึ่งนะครับท่านก็พาไปดูไม่ได้ลองนั่งครับไม่ได้ลองนั่งครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็คุยกันดีครับ

นักข่าวถามเพิ่มเติมค่ะบอกว่าการเข้าพบกันในครั้งนี้เป็นความตั้งใจของคุณเศรษฐาเอง
อยากจะพบพลเอกประยุทธ์ด้วยตัวเองหรือเปล่าเนี่ยคุณเศรษฐาตอบว่าใช่เลยนะคะ

บอกว่าใช่ และพลเอกประยุทธ์ก็บอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีสองคนมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีแต่ภาพความขัดแย้ง
ทีนี้ค่ะพอถามว่าแล้วภาพวันนี้จะทำให้ลบความทรงจำเหล่านั้นออกไปได้หรือเปล่า
คุณเศรษฐาบอกว่าคือมันคงจะลำบากนะคะถ้าจะลบความทรงจำเหล่านั้นออกไปเลย
เรื่องความขัดแย้งมีอยู่หลายภาคส่วนไม่ใช่ว่าพบกันครั้งเดียวแล้วมันจะจบไป
ต้องให้เวลาและการกระทำเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้รู้เจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์ว่าต้องการจะก้าวข้ามความขัดแย้งอย่างจริงจัง ใช่ครับใช่ครับแล้วท่านเองท่านก็บอกว่าเป็นครั้ง
ที่มีที่อยู่อยู่ในหลายภาคส่วนผมคิดว่าไม่ใช่การพบปะกันหนเดียวก็จะจบกันไปนะครับในหลายๆภาคส่วนผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาให้การกระทำเป็นตัวเป็นตัวพิสูจน์ครับแต่อย่างน้อยผมก็ ทราบเจตนา

มาให้กำลังใจคุณเศรษฐานะคะ

แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี

นายกชื่อเศรษฐาคนไทยจะเป็นเศรษฐี
นายกชื่อเศรษฐาคนไทยจะเป็นเศรษฐีนะคะคุณเศรษฐาก็เลยยืนยันว่าก็รับปากว่าจะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ
เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าส่วนหนึ่งที่คนไทย